เคยขึ้นแท็กซี่แล้วเจอพวกแท็กซี่ชวนคุยป่ะ?

แล้วยิ่งถ้าเขารู้ว่าเราเป็นนักข่าวเขาจำเราได้นะ
โอ้โหคุยคุยน้ำไหลไฟดับเลย
คุยทุกเรื่องบางเรื่องก็ไม่กล้าคุย เออ เออ เออใช่

แต่แท็กซี่คนนี้ชวนคุยเรื่องลามก

ดื่มน้ำท่อมด้วยฮะ
ริงผู้หญิงมันแก่ไว้ อายุสี่สิบผู้หญิง ทรงหาย
หมดแล้ว แล้วมีผัวนะ เราโดนกระแทกหายหมดแล้ว ลูกชายเนี่ยมันอยู่ไง
ผู้ชายไม่เหี่ยวนะ ถ้าคนดูแลรักษาดีๆอย่างลุงเนี่ย อายุ
บาทนี้นะหกสิบแล้วขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปกินยาหรอก
โอ้โหลุงโม้จังเลยอะลุงอะ โอ้โหแล้วคนถ่ายเนี่ยนะพี่ปุ้ย ค่ะ
มันดีกับลุงแหละแต่ลุงไม่ต้องไปคุยโชว์ใครเขา
เออแล้วต้องดูด้วยว่าผู้โดยสารเป็นใคร ไม่แล้วคือคนประเภทไหนที่ทำได้แบบนี้คะ
นั่นน่ะสิฮะอย่างที่บอกคือดื่มน้ำท่อมด้วยนะ อ๋อโอเคโอเค
คนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นสาวหล่อนะเป็นสาวธอมครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
คืนวันเสาร์เนี่ยเธอเรียกรถแท็กซี่คันนี้จากอ้อมใหญ่จะให้ไปส่งที่บางยี่เรือ
รถติดครับตอนนั้นรถติดฝนตกด้วยอยู่ในรถประมาณชั่วโมงนึง
ผู้หญิงแก่เร็ว แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงรูปร่างต่างนานาเนี่ยนะ
บางจังหวะครับคนขับแท็กซี่ ยกขวดน้ำกระท่อมกระดกเลยฮะ
ขับไปดื่มไปขับไปดื่มไปแถมอวดว่าตัวเองเนี่ยอายุหกสิบแล้ว
ดื่มน้ำกระท่อมมาสามสิบปีแล้วนะ ก่อนที่เขาจะปลดล็อกให้กระท่อมเนี่ยถูกกฎหมายซะอีก
โอ้มีอวดแบบนี้ด้วยครับ จ้ะ
ลุงดื่มใบกระท่อมเหรอเขาบอกใช่เขาดื่มมาสามสิบปีแล้ว
เขาบอกลุงดื่มมานานแล้วตั้งแต่ก่อนปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนั้นจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าที่นั่งอยู่กับเขา แล้วก็มีการแบบว่าเขาได้ พูดคุยตลอดทางเลยอะ
ไม่ได้พักเลยอะฮะ แล้วก็มีจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะเล่าถึงเรื่องอ่า
แสดงความเป็นโรคจิตออกมาด้วยการเล่าเรื่องลามก จำทะเบียนได้ไหม
คะ อ่า อ่าเป็นห้า
ห้าแปดเจ็ดเก้าฮะ อืมแท็กซี่สีอะไรคะ สีอะไรนะคะ รถสีครับ สีขาวคาดชมพูฮะ ขาวคาดชมพูห้าแปดเจ็ด
นี่ไงว่าแล้ว คือเวลาเราอ่านเรื่องน้ำท่อมน้ำท่อมเดี๋ยวจะมีคุณผู้ชมแฟนคลับน้ำท่อมเข้ามาประท้วง
ครับเขาบอกน้ำท่อมมันไม่ได้ผิดอะไรนะถ้าคุณไม่ได้ไปผสมอย่างอื่น
แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ผสมอย่างอื่นหรือเปล่านะเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
คือเป็นไปได้ว่าคนขับแท็กซี่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นสาวธอมอาจจะนึกว่าเป็นผู้ชายด้วยกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ แต่ว่า เลยชวนคุย เรื่องไม่เหมาะสมแบบนี้
กับใครก็ไม่น่าคุยไหม เออ เรื่อง ส่วนตัวเฉพาะตัวของคุณน่ะเออ ไม่ ได้สนิทสนมอะไรกันแบบนั้น
แต่อยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยว่าเวลาเจอแท็กซี่ชวนคุยแล้วเราไม่อยากคุยเราทำยังไงดี
เราต้องบอกเขาว่าอะไรดี เรียนไม่พูดอะไรเลยก้มเล่นมือถืออย่างเดียว
เงียบไปเลย เงียบเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งเราไปพูดเนี่ยว่าเฮ้ยอย่ามาคุยได้ไหมไม่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย

แต่พี่แท็กซี่น่ารักนะคนน่ารักก็เยอะ
ที่แบบว่าสถานการณ์การเมืองมันล่อแหลมล่อแหลมหน่อย ขึ้นแล้วต้องต้องดูก่อน ว่าพี่เขามาทรงไหน อ๋อ

จะได้ออกทรงถูกเพราะว่าถ้าเราออกทรงผิดปั๊บ
เราอาจจะต้องลงไปข้างล่าง

นะแต่ว่าอย่างที่พี่เบิร์ตบอกแหละ
แท็กซี่น่ารักก็เยอะ เยอะ มาก นะคะ โอ้ เยอะ อืม